ลำไยช่อใหญ่ๆจ้ามาช่วยซื้อหน่อยแล้วเนี่ยไม่ส่งออกก็ไม่ได้จะขายที่ไหนก็ลำบากก็เลยต้องเอาลำไยเนี่ยมาแปรรูปตากแห้งแบบนี้แต่ก็ฝนฟ้าจะตกมาตอนไหนก็ต้องเช็คกันหน่อยละค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะช่วงนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างแปรปรวนนะคะกลางวันร้อนตกบ่ายค่ำมาก็จะมีฝนแล้วก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ว่าตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงสิ้นเดือนน่าจะมีฝนตกชุ่มฉ่ำโดยเฉพาะตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปจับตาดูให้ดีมีพื้นที่ไหนบ้างนะคะส่วนวันนี้ตรวจสอบข้อมูลกันก่อนจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมาดูค่ะว่า
เป็นช่วงที่เรียกว่า สบายแต่อย่าได้ประมาทไปเพราะ
เพราะว่ายังคงมีลมนะคะที่ยังคงพัดสอบ
เอาความชื้นมาปกคลุมประเทศไทย
ทำให้ยังคงมีฝนตกในระยะนี้
โดยรวมแล้วประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะคะ
แต่ก่อนจะไปฝนตกช่วงบ่ายข้ามกลางวัน

โดยเฉพาะในเมืองหลวงเมืองใหญ่

ดูจากโมเดลนี้ก็จะเห็นว่าช่วงตอนกลางของประเทศนั่นเองค่ะ

เรามาดูจากโมเดลเวนดี้นี้นะคะ
เช้าแบบนี้รู้สึกอากาศเย็นเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นเรื่องของความชื้นที่สะสมมาตั้งแต่กลางคืน
ยังไม่เท่าไหร่ค่ะตกเที่ยงมาสักสิบเอ็ดโมง
กลุ่มฝนจะเริ่มมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออก
จันทบุรีระยองจันตราดแล้วก็เคลื่อนขึ้นไปทางภาคอีสานตอนล่าง
โคราชบุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบล
แล้วก็มีกรุงเทพเล็กน้อยนะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมฝนตกภาคใต้กันเยอะ
พ่อแม่พี่น้องชาวใต้ก็บอกว่าโอ้โหทำอะไรกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ

เนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ฝนตกที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ทำให้มีน้ำจากเทือกเขานัน
แล้วก็เทือกเขาบริเวณใกล้เคียงไหลบ่าลงมา
พัดพาเอาสิ่งสกปรกเอาเศษไม้ต่าง
ทำให้ถนนลูกรังนั้นพังเสียหาย
ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะเป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านทับน้ำเต้า

หลังจากนี้ก็คงต้องเร่งซ่อมแซมกันต่อไป
แล้วก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ
ไปดูวิถีชีวิตชาวนาที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะคะ
ตอนนี้ต้นข้าวในนาเขียวขจีแต่ยังไม่ออกรวงนะคะ
ช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่จะมีปูนาตัวโตเติบโตอยู่เต็มท้องทุ่งนา
ชาวบ้านบอกนี่เป็นนาทีทองเลยค่ะ
ก็เลยนำใส่ดักปูมาวางตามร่องน้ำระหว่างคันนา
จับปูได้แล้วเอาไปทำเป็นน้ำปูค่ะ
อาหารขึ้นชื่อของชาวเหนืออยู่แล้ว
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าปีนึงจะมีครั้งเดียว
ชาวบ้านบางคนบอกว่าจะทำเอาไว้เก็บกินตลอดทั้งปี

ขายได้กิโลกรัมละถึงหกร้อยบาทเลยทีเดียว
เนี่ยนะคะก็ถือว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีปูนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีต่อจากเรื่องของฝนตกนั่นเอง

ฝากบอกต่อกันด้วยว่าเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดี
สักวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดจะมีฝนตกลงมา
โดยเฉพาะเหนืออีสานรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ตอนนี้ฝนมาแล้วค่ะ
ไปเก็บลำไยก่อนคุณผู้ชม
จะขายไม่ทันลาไปแล้วค่ะเอาไป